ส่วนการเมืองบ้านเราตอนนี้ต้องบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนแล้วก็พลิกได้นาทีต่อนาที
ฝ่ายไหนเพลี่ยงพล้ำฝ่ายนั้นอาจจะเป็นคนแพ้ก็ได้
แต่ว่าการเมืองตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นการสู้กันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันระหว่างสองขั้วการเมือง
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับนายพิธาตอนนี้มันเป็นเกมการเมืองคุณผู้ชมครับ
และอนาคตหรือว่าปลายทางมันอาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนคาดไม่ถึงก็เป็นได้ติดตามจากรายงานครับ
อ๋อเป็นเรื่องของส่วนตัวเขานี่เขา

ของมติพรรคนะเป็นเรื่องส่วนตัว เออคุณเรืองไกรบอกว่าจะ
ค่ะผู้ใหญ่นี่หมายถึงท่านหรือเปล่าคะ

ไม่ได้เป็นเรื่องของมติภักดิ์เมื่อไปดูสิ่งที่นายวิโรจน์ลักษณะอดีศร
ว่าที่สอสอบัญชีบรายชื่อพักเก้าไกลคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้
ว่าคนเป็นนายตอนนี้ก็เครียดกลัวว่าเรื่องจะลามไปถึงตัวตัดได้ก็ต้องตัด
การเมืองไทยวันนี้วิธีการก็ไม่ต่างจากอดีตทำลายฝ่ายตรงข้าม
เพื่อให้ตัวเองสามารถยึดครองอำนาจได้นานที่สุด
สิ่งที่ต่างไปจากอดีตก็คือกระบวนการทางความคิดและการรับรู้ของประชาชน
แตกต่างไปจากอดีตโดยสิ้นเชิงเทคโนโลยีทำให้ประชาชนหูตาสว่าง
ไม่ถูกครอบงามกรอกหูเพียงด้านเดียว
ยิ่งนายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกลบอกว่ารู้อยู่แล้ว
ว่ามีขบวนการที่จะเล่นงานด้วยมาตรา หนึ่งห้า
เพราะเคยเกิดขึ้นกับนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
อดีตหัวหน้าพักอนาคตใหม่มาก่อน
ตามที่เคยได้ได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้ในโซเชียลมีเดีย
ก่อนก่อนที่จะมีคลิปด้วยด้วยคุณแยมทาง reporter

ก็ต้องตอบสั้นว่ารู้อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็มีคนส่งข้อมูลเข้ามาให้เรื่อย

ระหว่างคนที่ทำ เอกสารการประชุมแล้วก็คลิปเนี่ย
ก่อนที่จะมีการเปิดเผยกับสาธารณชน
เราคำนึงถึงฉากทัศน์ที่จะเกิดขึ้น
แล้วหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้หลุดจากฉากทัศน์ที่เราคิดเอาไว้แล้ว
เพราะก็เคยเกิดขึ้นกับคุณธนทรมาก่อนใช่ไหมครับ
แล้วก็อาจจะใช้วิธีใช้สอสอ

หรือจะออกทางสารดีกาหรือจะออกทางสารอาญา
ทั้งสามอันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าถ้าใครที่ติดตามการเมืองมาเนี่ย
พอที่จะเดาออกว่ามันมี สามสี่ ฉากทัศน์ที่มันจะเกิดขึ้นได้
หากสิ่งที่นายพิธาบอกว่ารู้เรื่องทั้งหมดก่อนหน้านี้แล้ว
และยังมีหลักฐานอื่นอีกด้วย
นั่นก็เป็นไปได้หรือไม่ว่า
ในเมื่อใช้นิติสงครามเล่นงานพวกเขาก็ต้องแก้ลำด้วยนิติสงครามเช่นกัน
แบบดาบนั้นคืนสนอง
หลายคนก็พุ่งเป้าไปที่ทีมกฎหมายของพักเก้าไกลว่าไม่เก่ง
ทั้งที่เรื่องแบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นกับนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ตหัวหน้าพักอนาคตใหม่มาแล้ว
แต่ทำไมถึงยังปล่อยให้นายพิธาซ้ำรอยเดิมของนายธนทรอีกเล่า
เป็นไปได้หรือไม่ว่าหมากตานี้นายพิธาคือเหยื่อล่อ
และกลุ่มอำนาจเก่าก็งับเข้าไปเต็มคำ
เพราะเป้าหมายที่แท้จริงของพรรคก้าวไกลไม่ได้อยู่ที่ว่าครั้งนี้จะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่
แต่อยู่ที่การเลือกตั้งปี เจ็ดสิบ มากกว่าเพราะเวลานั้นพรรคก้าวไกลจะสุกงอมเต็มที่ ข่าวไทยรัฐทีวี